มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อน
พฤศจิกายนที่ลำปางนะคะก็มีรถม้าของคณะผู้สื่อข่าวแล้วก็นักท่องเที่ยว
เขาไปทำกิจกรรมกันที่บริเวณถนนสายวัฒนธรรม
ปรากฏว่าอยู่ดีม้าเกิดตกใจอะไรก็ไม่รู้พยศขึ้นมารถม้าก็พลิกคว่ำนะคะ
เนี่ยค่ะรถม้าพลิกคว่ำทำให้คนขับรถม้าเนี่ยนายอำนาจอายุห้าสิบเก้าปีก็นอนแผ่อยู่แบบนี้นะคะ

แล้วก็มีคณะของนักข่าวนั่งขบวนรถม้านี้ไปด้วยนะคะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะเมื่อสองวันก่อนนะคะ
ก็มีนักข่าวจากหลายสำนักอะค่ะไปจากกรุงเทพไปดูงานด้านการท่องเที่ยวที่ลำปาง
ก็นั่งรถม้าออกจากตัวเมืองลำปางผ่านถนนในตัวเมืองนะคะ
พอนั่งรถม้าผ่านถนนวัฒนธรรม ตัวเธอกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนรู้สึกเลยว่า
ม้ามีอาการเหมือนตกใจอะไรสักอย่าง แล้วก็ดีดขาคู่หลัง ครับ
คนขับรถม้าคุมไม่อยู่เลยค่ะทีนี้ พยายามดึงกระตุกเชือกให้ม้าหยุดอืม
แต่บังคับม้าไม่ได้แล้วจังหวะนั้น รถม้าก็เลยเสียหลักพลิกตะแคงแบบนี้ค่ะ ครับ
ตะแคงไปทางฝั่งขวานะคะแล้วก็พลิกคว่ำพุ่งไปบนทางเท้า
ตัวเธอกับเพื่อนเนี่ยตกรถม้าได้รับบาดเจ็บคนขับรถม้าก็ตกจากรถม้า
คนขับเนี่ยหัวฟาดพื้นเลยนะสลบไปเลยอะค่ะ อืม
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปพบกับนายอำนาจที่บ้านนะคะ
คือคุณหมอก็อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้ว ครับ
เนี่ยค่ะคนขับรถม้าคนนี้แขนซ้ายยังเจ็บอยู่
ยังมีรอยฟกช้ำอยู่คนขับรถม้าก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็มีสื่อมวลชนนั่งรถม้าถ่ายรูปชมเมือง พอไปถึงจุดที่เขาจะจอดให้ถ่ายรูปบนถนนสายวัฒนธรรม
ก็มีคนที่พยายามข้ามมานั่งที่บริเวณคนขับรถม้าค่ะคนที่นั่งอยู่ด้านหลังอะ
เขาข้ามมาจะมานั่งที่คนขับรถม้า
คนขับรถม้าบอกแล้วว่าข้ามมาไม่ได้เดี๋ยวมันจะม้ามันจะปรับสภาพไม่ได้
ม้าตกใจแต่นักข่าวที่นั่งมาคือก็ไม่ฟัง
คนขับรถม้าก็พยายามจะข้ามมาก็เลยเกิดเหตุนี้
ม่ามันเกิดเพราะมันม่านี่มันจะมีถุงขี้นะ
แล้วมานี่มันจังหวะออกตัวพอดีอะ
มันเป็นดินดินมันอาจจะมีและยางม่านี่มันเป็นม่าผมเมียมันเนาะ
พอตั้งหน้าเป็นตัวผู้มันหันเจ้าหมูไปมันก็ไปอะ
จากไอ้เนี่ยคนโดยสารมันเปลี่ยนทิศทาง
คือผมต้องตัดสินใจเพราะด้านซ้ายเป็นรถ
เก๋งมันจอดอยู่ถ้าผมจักออกซ้ายที่เกิดผมไปชนรถเก๋งเขารถเขาเสียหาย
อันนี้มันของผมเสียหายเป็นอย่างเพราะ

ใช่เขาบอกว่าคือนักข่าวที่นั่งอยู่ด้านหลัง
ก็พยายามจะข้ามมาตรงที่คนขับรถม้าตรงด้านหน้า
นั่งบังคับม้าอยู่ตรงนี้แล้วน้ำหนักมันเพิ่ม
ใช่ค่ะม้าก็เลยแบบดีดขาขึ้นอย่างนี้

ไม่มีใครอยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ตอนนี้ก็เลยหยุดรับนักท่องเที่ยวต้องรักษาตัวก่อน
เดี๋ยวหายดีแล้วก็จะไปขับรถมาให้บริการนักท่องเที่ยวต่อเหมือนเดิม
ก็โชคดีที่ไม่เป็นอะไรกันมากกว่านี้ ครับ นะคะ